ที่จังหวัดกาญจนบุรีมีผู้หญิงคนนึงนะคะ

คือเธอเนี่ยแท้งลูก

ขอซื้อโอ้โหมาซื้อนะคะ

ทักว่าเธอมีกรรมนะต้องแก้กรรม

ขืนใจเธอสามครั้งเลยนะคะครับ
นี่ค่ะขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ

อายุยี่สิบสามปีคนนี้เป็นผู้เสียหาย

คุณแม่อายุสี่สิบห้าเป็นชาวอำเภอ

หลักฐานก็คือข้อความที่คุยกันทางไลน์ค่ะ

เพราะว่าถูกในโทนเป็นหมอดู

ลวงไปขืนใจทำร้ายร่างกาย

เธอก็บอกว่าเธอท้องได้เดือนนึง

รู้จักกับเพื่อนพอดีรู้จักกับเพื่อนเธอ
ทักเฟซบุ๊กมาหาเหมือนกับพยายามจะจีบ
แต่ว่าตัวผู้เสียหายบอกว่าไม่ได้คิดอะไร

ลูกในคันเนี่ยเดือนหนึ่งแท้งออกมา

มาขอเลยอะมาขอทารกด้วยตัวเองแล้วก็ให้เงินนางสาวบีผู้เสียหายไป สองหมื่นห้าพัน บาท คือเขาอ้างว่าไม่ได้เป็นลักษณะของการซื้อทารกนะ
แต่ให้ยืมก็แล้วกัน ให้ยืมเงิน วันเกิดเหตุในโทนโทรศัพท์ไปเรียกนางสาวบีให้ไปหาที่บ้าน ครับ
บอกว่าก็ไปทำสัญญาเงินกู้นะที่ให้เงินไปก่อนหน้านี้สองหมื่นห้าพันบาทน่ะ
แต่พอไปถึงไม่ได้ทำสัญญาเงินกู้ค่ะฉุดเข้าไปในห้องนอนเลยค่ะ
แล้วก็บอกว่าดูดวงไว้แล้วนางสาวบีต้องเป็นเมียในโทนในโทนบอก
เพราะว่าลูกเนี่ยก็คือแบบลูกเนี่ยตัวนางสาวบีอะสั่งให้ทำ
พอพูดแบบนี้นะคะ ขืนใจเลย ขืนใจจนสำเร็จความใคร่ ครับ
แล้วก็ถ่ายรูปเอาไว้เพื่อที่จะแบล็คเมลด้วย
หลังจากนั้นค่ะวันเสาร์ที่ห้าธันวาคมในโทนโทรศัพท์เรียกให้นางสาวบีไปหาที่บ้าน
แล้วก็ข่มขืนอีกรอบคราวนี้ให้ทำสัญญาว่ากู้เงินไป แปดหมื่น บาท
เพื่อแลกกับการลบคลิปทั้งทั้งที่ไม่ได้ยืมเงินแปดหมื่นนะคะ ครับ
วันอาทิตย์ที่หกธันวาคมในโทนโทรศัพท์ไปเรียกนางสาวบีให้ไปหาอีก
คราวนี้ให้ไปหาที่โรงแรมคมคืนอีกรอบนึงค่ะ
นี่รอบที่สามนะคะแล้วก็ขอดูโทรศัพท์
แต่ไม่ยอมก็เลยโดนตบหน้าไปสองรอบหลังจากนั้นโดนแบบเอากุญแจมือล็อกเอาไว้เลยอะค่ะ
ว่ามึงห้ามไปมีคนอื่นมึงห้ามมีใครเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าหนูไปมีใครอย่างเงี้ย
ที่เขาจะแบบมายิงมาฆ่าพ่อกับแม่หนูทิ้งเอาระเบิดมาป่าบ้านหนู
แล้วก็จะเอาคลิปหนูไปประจานแล้วก็จะเอาเรื่องเด็กเนี่ยไปให้กองปราบปรามมาจับหนู
เราบอกเขาว่าไงหนูก็ขอร้องเขาอะพี่ให้ปล่อยหนูไปเถอะ
เขาก็บอกว่าเขาไม่อยากทำกับหนูแบบนี้หรอกแต่ว่าเด็กเป็นคนสั่งให้ทำ
ใช่ค่ะคุณแผนเป็นคนสั่งให้เขาต้องทำแบบนี้เขาบอกว่ามันเป็นเวรกรรมของหนูอะไรอย่างนี้
หนูก็บอกว่าแล้วทำไมถึงไม่ปล่อยให้มันเป็นเวรกรรมของหนูเอง
พี่จะมาทำกับหนูแบบนี้ได้ยังไงเขาบอกกูปล่อยมึงไม่ได้หรอก
เขาบอกถ้าเขาปล่อยหนูไปแล้วเขาปวดหัวเขาอยู่ไม่ได้เขาไม่มีแรงทำงานเขาบอกอย่างนี้
นางสาวบีบอกว่าหลังเกิดเรื่องอะค่ะเก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียว
ไม่กล้าแจ้งความไม่กล้าบอกใครเพราะว่าในโทนอ้างว่ารู้จักกับคนใหญ่คนโต
ทำให้ครอบครัวออกจากพื้นที่ได้เลยเหมือนกับข่มขู่เอาไว้แบบนี้
ลุงของเธอสังเกตเห็นความผิดปกติก็เลยเค้นถามจนรู้ความจริง
เลยพาไปแจ้งความนะคะที่สพเมืองกาญจนบุรี
เพราะเชื่อว่าอาจจะมีผู้เสียหายรายอื่นอีกเธออาจจะไม่ใช่แค่คนเดียว ครับ
วันนี้เนี่ยกิติศักดิราชัยเจริญสุขทีมข่าวของเราก็ไปที่โรงแรมตามที่นางสาวบีบอกว่าถูกในโทนเรียกให้ไปหา
แล้วก็ข่มขืนเป็นครั้งล่าสุดครั้งที่สาม เป็นโรงแรมลักษณะคล้ายๆกับม่านรูดนะคะ
ติดค่าบริการเอาไว้ด้านหน้าครับก็ได้ไปตรวจสอบการเข้าออกกันนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าในโทนเนี่ยขับรถเก๋งสีบรอนป้ายแดง แล้วก็ไปตรวจสอบไล่เรียง
ไทม์ไลน์จากการสอบปากคำผู้เสียหายก็ได้ข้อมูลมาว่าช่วงเดือนตุลาคม
นางสาวบีผู้เสียหายเนี่ยเขาท้องแล้วก็เลิกกับแฟนแล้วก็มารู้จักกับในโทน
แล้วก็มีการยืมเงินกันสองหมื่นห้าพันบาทเดือนพฤศจิกายนในโทน
เรียกให้ไปทำสัญญาเงินกู้ที่บ้านแล้วก็ข่มขืนรอบแรกค่ะ
ถ่ายรูปเอาไว้เพื่อแบล็คเมลเราไล่เรียงลำดับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ห้าธันวาคมในโทนเรียกให้ไปหาที่บ้านแล้วก็ขืนใจเป็นรอบที่สอง
ผู้เสียหายก็แจ้งความที่สพเมืองกาญจนบุรีแต่หกธันวาคมในโทนยังเรียกให้ไปหาอีก
บอกว่าจะไปตกลงกันเรื่องคลิปที่ถ่ายเอาไว้ที่โรงแรม
กลายเป็นว่าโดนข่มขืนไปอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายด้วย
โทนโทรศัพท์ไปหาลุงของนางสาวบีผู้เสียหายนะคะบอกว่าขอให้โอนเงินที่ยืมไป สองหมื่นห้าพัน บาทมาคืน
ก็ยืมไปหมื่นกว่าบาทรวมดอกเบี้ยนี่คือลุงนะคะ
บอกว่าถ้าโอนคืนเนี่ยในโทนบอกว่าเดี๋ยวจะลบคลิปให้
ส่วนเงินแปดหมื่นบาทที่ทำสัญญาเอาไว้ไม่เอาละเดี๋ยวจะฉีกสัญญาทิ้ง
เรื่องทุกอย่างจะได้จบที่คุยแบบนี้เหมือนกับในโทนบอกว่าอยากให้จบเรื่อง
โอนเงินมาสองหมื่นห้าแปดหมื่นไม่ต้องเดี๋ยวลบคลิปให้
สัญญาเงินกู้ที่เซ็นไปนะมันเซ็นไปเท่าไหร่ ยอดเงิน มันเซ็น
ผมฉีกทิ้งให้ดูได้ไม่มีปัญหาเพราะว่า ทุกอย่างเอาตามจริงพี่ไม่ต้องกังวลว่าแบบเอ้ยจะเอามาที่หลังอะไรเงี้ย พี่ไม่ต้อง และ แล้วมันเอา

คุณผู้ชมคะในโทนค่ะคนที่ถูกกล่าวหา
ขับรถมาหาตินักข่าวของเราเลยนะ ครับ
ขับรถมาเลยแต่ไม่ยอมลงจากรถ

บอกว่าขอชี้แจง
บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นลักษณะของ

ไม่มีคนอยู่มีคนอยู่แต่ติทำท่าทำท่าคุยให้เห็นว่าคุยจริง

โทนไม่ลงมาอยู่ในรถคันนี้
ก็ตรงกับตามที่ติบอกว่าได้ข้อมูลมาจากโรงแรมม่านรูด

คือไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของแฟนทะเลาะกัน

แล้วก็บอกว่าไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลอะไรเลย
ข่มขืนนางสาวบีด้วย
แต่เป็นการสมยอมเพราะเป็นแฟนกันแต่แค่ทะเลาะกัน
อมในเรื่องของโอเค ถ้าคุณจะเอาเงินคุณมานอนกับผมแล้วคุณได้เงินไป เอออะโอเค อันนี้คือส่วนหนึ่งจบนะครับ อ่าเรื่องนี้นะอ่าแล้วทำไมต้องถ่ายคลิปแบล็กเมย์ ใครใคร ไม่ได้คลิปแบล็กเมย์ครับ
คลิปถ่ายภาพนิ่งไว้ทำไมฮะ เอออันนี้คลิปนี้ก็คือถ่ายร่วมกันรับรู้ร่วมกันครับรับรู้ร่วมกันคือถ่ายมีเซ็ก
แล้วก็ถ่ายคลิปเพื่อที่จะมีอะไรกันเป็นเรื่องปกติครับเอออันเนี้ยเป็นเรื่องที่รับรู้ร่วมกันว่าหนู

เรามีอะไรกันนะอันนี้เป็นเรื่องปกติมากไม่ได้เกี่ยวอะไร
กันเลย แล้วที่เขาบอกว่าเราเนี่ยเราเนี่ยคือว่าสามเรียกไปสองแสนนะเรียกว่าให้คลิปคลิปแล้วคือแล้วเดี๋ยวจะลบคลิปเรียกเงินเข้ามา ไม่ไม่ ถามเขาว่าถ้าเรียกจริงผมต้องได้เงินนี่

ไม่มีไม่มีการเรียกเงินไม่มีการได้เออ

จะเออ จะ ลบคงลบไม่เลย ผิดเลยผิด

เอามายืนยันกันได้เลยไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันอันนี้ผมขอผมขอยืนยัน

แล้วก็คุยกันว่ามึงก็เอาเงินกูมาดิกูเอาเงิน

มันเอามาอ้างเฉยผมยืนยัน อ่า

ติเขายืนคุยเขาทำท่าทางอย่างนี้หรือเปล่า

เพราะว่ายืนอยู่คนเดียวไม่เห็นอีกคนนึง

สุดท้ายแล้วเนี่ยข้อมูลก็เลยไม่ตรงกันนะคะจากทางฝั่งผู้เสียหายกับทางฝั่งคนที่ถูกกล่าวหานะคะ นางสาวบีผู้เสียหายเนี่ยอายุยี่สิบสามไปแจ้งความที่สภ.ครับ ท่าม่วงข้อหาข่มขืนและ
โชคทรัพย์นะคะคือเจ้าหน้าที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดกาญจนบุรีก็พานางสาวบีผู้เสียหายไปแจ้งความเรียบร้อยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องรอฟังทางฝั่งผู้ที่ถูกกล่าวหาด้วย

ก็ถ้าเป็นไปอย่างที่คุณบอกกับตินักข่าวของเรา

ทางฝั่งผู้หญิงเขาแจ้งความแล้ว ถูกต้อง